คุณผู้ชมคะเรามาดูเรื่องราวของพี่มาช่ากันดีกว่าค่ะ
อย่างที่ทราบกันนะคะพี่มาช่าเนี่ยโดนคุกคามค่ะ

ชอบเอาลูกของพี่ช่าเนี่ยไปเคยทำนู่นทำนี่มากมายค่ะ
ล่าสุดค่ะภาพนี้เลยพี่ช่าโพสต์ให้ดูนะคะลงไอจีนะคะ
คือไม่รู้ว่าเกลียดกันขนาดไหนนะคะถึงได้กรีดรูปพี่ช่าแบบนี้นะคะ
พี่ช่าเขียนใต้รูปเลยนะคะบอกว่าใช่
นี่คือรูปของกลางที่จับได้ส่วนหนึ่ง
คือพี่มาช่าเนี่ยโดนชายคนหนึ่งคุกคามมาตลอดคุณผู้ชม
เยอะมากจริงคุณผู้ชม ขนาดไหนเนี่ยด่าขนาด
บอกว่าอดทนมาหลายปีแล้วโดนข่มขู่โดนบูลลี่มากมายนะคะ
จนถึงขีดสุดค่ะตัดสินใจเข้าแจ้งความค่ะ

แล้วก็อยู่ในระหว่างการดำเนินคดีนะคะ

พร้อมบอกต่อด้วยนะคะว่าการพิมพ์ข้อความที่ทำร้ายจิตใจแบบนี้
ไม่ต่างจากการใช้อาวุธมาฆ่ากันทั้งเป็น
รักได้แต่ต้องมีขอบเขตเห็นไหม
เขาเหมือนแบบรักมากอะไรอย่างนี้ ใช่ จำได้นะปีก่อนที่มาหาหน้า
ไม่รู้ว่าคนเดียวกันหรือเปล่า ก็ใกล้ใกล้กันเหมือนกันนะคะ
คนที่โดนเขาเจ็บปวดและเสียหายภาพหลักฐานเหล่านี้
พี่ช่าบอกเก็บไว้ไม่ถึงครึ่งที่โดนกระทำด้วยซ้ำไปค่ะ
ทางบันเทิงไทยรัฐนะคะติดต่อไปยังผู้จัดการส่วนตัวของพี่ช่านะคะ

ซึ่งทางผู้จัดการแจ้งว่าพี่ช่ายังไม่สะดวกนั่นเองนะคะ
หากมีความคืบหน้าเกี่ยวกับเรื่องนี้พี่ช่าจะอัปเดตผ่านไอจีส่วนตัวแน่นอนนะคะ
แต่ว่าท้ายที่สุดเราก็ทำให้รู้นะคะว่า
คนที่ผิดก็ต้องได้รับโทษเนาะ
ค่ะเออฟังแบบนี้แล้วก็น่ากลัวอยู่เหมือนกันนะคุณผู้ชมนะ